ว่ามีคู่ไหนในวาเลนไทยที่ต้องบอกว่าขี้อวด

ไงเป็นไงถือโอกาสเปิดตัวเบา
ถึงสถานะความสัมพันธ์คู่รักต่างวัยในวันวาเลนไทยค่ะ
นี่พี่จิ๊บวัสสุกับจ้าจ๋าพิมรตานะคะงานนี้

เพราะว่าเป็นการให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
แต่ดูจากรูปถ่ายแล้วอันนี้เป็นบ้านพี่จิ๊บ
ฉันจำได้ฉันเคยไปอยู่ในโหมดอารมณ์

เป็นรุ่นพี่ในวงการที่เคารพและรู้จักกัน
เขาบอกว่า รูปนะคะเบอร์แต่ว่าเบอร์ว่ารักแถบแบบว่ารักเธอ

ต้องมีแฮชแท็กฮิว

รักมานานแล้วคู่นี้ผ่านมรสุมเยอะเหมือนกันนะ
ใบเตยอาสยามกับดีเจแมนหวานไม่แพ้ใคร

ฉลองวาเลนไทยแถมฝ่ายชายเนี่ยหอบดอกไม้ช่อโต
แต่สาวใบเตยบอกว่าปีนี้ใหญ่กว่าเดิมอีก

ดีเจแมนก็โพสต์นะคะบอกว่าสี่ปีแล้ว
ขอบคุณนะที่ยังอยู่ด้วยกัน
ต่อกันที่หนุ่มหล่อขั้นเทพโดมปกรณ์ลำค่ะ

สาวเมทัลไปดินเนอร์สุดหรูบนตึกสูงอีกแล้ว
วิวทิวทัศน์อันสวยงามของแม่น้ำเจ้าพระยาไม่พอค่ะ
ยังจะมาโพสต์ข้อความใต้รูปสุดมุ้งมิ้ง

ทำไมดูเธอเล่าแบบหงุดหงิดมากเลยเชอรี่

หลายคนบอกว่าจิตใจหนุ่มโดมเนี่ยทำด้วยอะไร

ทำไมทำร้ายจิตใจคนโสดกันได้ขนาดนี้

ร้านนี้ใครก็อยากไปนะวิวดี

แม้ว่าดิฉันจะอิจฉาตาร้อนขนาดหนัก

ทำไมคนเขียนสคริปต์รู้ว่าดิฉันรู้สึกไง
แต่ฉันรู้ว่ามีคุณผู้ชมที่เป็นเพื่อนร่วมอุดมการเดียวกันนะฮะ

ไปต่อที่คู่รักเอ็มเคหมากปรินกับคิมเบอร์รี่นะคะ

ภาพที่เห็นเนี่ยหมากมือนึงจับช่อดอกไม้อยู่
อีกมืออีกข้างก็จับมือหวานใจคิมเบอร์รี่
สงสัยจะเป็นห่วงนะกลัวจะเดินหลงทางอะไรอย่างนี้

เดินเองก็ได้ตัวแล้วนะเธอ
ด้านเพื่อนร่วมแก๊งอย่างสาวมากกี้ก็ไม่น้อยหน้าค่ะ
แม้ว่าจากรูปในไอจีจะยืนสวยหอบช่อดอกไม้ช่อเบอร์เริ่มอยู่คนเดียว
แต่ก็เดาได้ไม่ยากเอาไปมากกี้สิ
เราได้ไม่ยากนะคะว่าหนุ่มคนไหนจะให้มา
นอกจากว่าป๊อกพัศรกรนั่นเองนะคะ
แล้วก็เชื่อเลยว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่หวานหยดย้อยอย่างแน่นอนนะคะ
รูสวยมีคู่ไหนที่แบบกินข้าวธรรมดาบ้างไหม?
คุณโย่งอาร์มแชร์กับคุณก้อยซัตเทอร์เดย์เซโกะ ไปไหนกัน
นั่งกินผัดซีอิ๊วดิฉันชอบคู่นี้มากเลย

ไม่จำเป็นต้องถามหานะว่าแบบ
ปีนี้อยากไปเดทที่ไหนต้องไปยังไงต้องสวยขนาดไหน

เรามีความสุขอยู่ด้วยกันทุกวันแบบนี้แหละนะคะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้โพสต์ไปถึงแฟนหนุ่มไฮโซแอมพิธาน
ว่าวันแห่งความรักนี้ไม่ขออะไรมากนะคะ
นอกจากเติมกระเป๋าแบรนด์หรูกล่องสีส้ม

ดูตู้นะคุณผู้ชมนับช่องดิฉันนับไม่ถูกเลยว่ามีกี่ช่อง
คุณอ้ำบอกว่าไม่ขออะไรมากขอให้เต็มตู้นี้ก็พอ

อ้ำก็มีการโพสต์รูปที่เธอเนี่ยหอบช่อดอกกุหลาบสีแดงสดบานสะพรั่งเลยด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม
แล้วก็ไลค์ซึ่งข้อความใดนอกจากอีโมติคอนที่เป็นรูปรอยยิ้มก็เท่านั้นเองค่ะ
เชอรี่ได้อะไรคะวันวาเลนไทน์
ได้กินขนมอย่างมีความสุขค่ะซื้อกินเองด้วยนะคะ
ตรงกับแฮชแท็กที่เธอชอบลงใช่ไหมคนสวยมักโส